การที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีหน่อยนะฮะเป็นพนักงานของร้านอาหารนะ
ผู้หญิงนะฮะคือเขามีเรื่องเขม่นมีเรื่องหมั่นไส้กันตั้งแต่ในร้าน
ค่ะอ่าแล้วก็มีปัญหากันนะฮะสุดท้ายตามไปถึงร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

นี่ฮะ สาว นี่เสื้อชมพูจะเดินเข้า
ผู้หญิงมาข้างหลังเตะก้านคอเลย แล้วก็มีผู้ชายนี่มาดึงเอาไว้นะครับ ค่ะ
อ่าส่วนโอ้โหดูโดนเข้าไป เธอก็เลยรีบเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่ฮะโอ้โห
คือมีผู้หญิงมาด้วยอีกคนนึงนะฮะที่อยู่ด้านหลังนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามครึ่งนะครับ คืนยี่สิบห้าตุลาคม
เป็นหน้าร้านสะดวกซื้อในปากซอยร้อยห้องตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะที่ชนบุรี
เราก็อยากจะรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นกระโดดเตะก้านคอกันเลย
คือถ้าเกิดแรงแรงแล้วเข้าเข้าไปจุดสำคัญนี่ หนักนะฮะอันตราย
การคอนี่เส้นเลือดใหญ่ทั้งนั้นนะครับนี่ครับน้องพลอยนะอายุสิบเก้าปี
คนที่ถูกกระโดดเตะก้านคอจากทางข้างหลังนี่ฮะ น้องพลอยบอกนี่ยังมีบาดแผลตามร่างกายอยู่เลย
ไม่ได้โดนแค่จุดนั้นจุดเดียวนะที่เห็นในภาพเนี่ยมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีก
นี่ฮะ บาดแผลนะครับ คือพลอยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยพลอยไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วไปเจอรุ่นพี่ที่ทำงานร้านอาหารที่เดียวกันนะฮะ
ตอนอยู่ในร้านเนี่ยโดนรุ่นพี่เข้ามาหาเรื่อง
แล้วรุ่นพี่ก็เรียกให้ไปเคลียร์นอกร้าน
พอออกไปเนี่ยพลอยถูกรุ่นพี่เนี่ยด่าอยู่หลายรอบ
ทีนี้เพื่อนก็เลยชวนพลอยบอกกลับเถอะเดี๋ยวอยู่ไปก็บานปลาย
สังเกตแล้วตอนนั้นเห็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่เดียวกัน
เขายังตามมาอยู่รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลย
จะเข้าร้านสะดวกซื้อนะฮะเห็นร้านสะดวกซื้อกะว่าจะเข้าไปก่อน
ตอนที่กำลังจะเดินเข้าเนี่ยรุ่นพี่นี่วิ่งเข้ามาจากข้างหลัง
แล้วเตะเข้าก้านคออย่างแรง แถมตอนเกิดเหตุอันนี้พลอยเขาบอกนะ
บอกว่าถูกขโมยโทรศัพท์มือถือไปด้วย
อาจจะตกหรือยังไงแต่ท้องบอกตอนนี้ได้คืนแล้วนะมือถือ
เนี่ยนะฮะ นี่จังหวัดตรงนี้นะครับ ปมสาเหตุเกิดจากอะไร
พลอยบอกว่าที่ถูกทำร้ายเกิดจากรุ่นพี่เนี่ย
หมั่นไส้เธอ เป็นเรื่องความหมั่นไส้ล้วน
เนื่องจากเธอเพิ่งมาทำงานในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เป็นพนักงานนั่งริ้งที่จะนั่งบริการแขกนะครับ
มาทำงานไม่ถึงเดือนแต่ลูกค้าของรุ่นพี่คนนี้เนี่ย
ชอบมาใช้บริการนั่งดื่มกับเธอ
แทบทุกคืนหลังจากเธอเข้ามาทำงาน
เชื่อว่าเป็นสาเหตุทำให้รุ่นพี่ไม่พอใจ
คนหนึ่งเขาก็แบบว่าสักพักหนึ่งเขาก็แบบว่าด่าเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาตีหนู
มาต่อยหนูแล้วมาเตะหนูอะค่ะพี่หนู
ก็เลยบอกว่าหนูแบบไม่ไหวแล้วว่าเออถ้ามันอยู่อย่างนี้มันอาจจะเจ็บหนัก
คือหนูก็เลยว่าเออตัดสินใจเดินเข้าไปในเซเว่นแล้ว
เขาก็แบบตามคลิปเขาก็โดดมาเขาก็โดดเตะคอค่ะพี่ แล้วเขาคิดว่าเออหนูบูลลี่เขาอะไรหนูไม่เคยค่ะ
พูดคุยกับทุกคนปกติแล้วปกติเลย
เพราะหนูเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วพูดคุยกันปกติ
ไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทไม่มีอะไรเลยค่ะ
นี่พลอยบอกก่อนจะเดินหนีเข้าเซเว่นเนี่ย

ก็พยายามจะเดินหนีเข้าเว่นแต่โดนอีกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดทาง

วันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะ

หลังจากให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เสร็จคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยขอคุยด้วยหน่อย

มีการทะเลาะตบตีกันที่หน้าร้านอาหาร

ชกเข้าใบหน้าก่อนเหมือนกัน

ยังเคลียร์กันไม่เสร็จเลยนะ

แล้วตัวเธอก็ถูกทำร้ายไว้เหมือนกัน
พลอยจะเดินหนีเข้าร้านสะดวกซื้อ

ด้วยการกระโดดเตะก้านคอไปทีหนึ่ง

ใช่ ทีนี้สาเหตุล่ะ
บอกว่าปัญหาก็เกิดจากการที่พลอยเนี่ยชอบมาแย่งลูกค้าในร้าน
เป็นตัวเป็นของพลอยทั้งทั้งที่ความจริงพลอยเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงาน
แล้วทำแบบนี้บ่อยมากจนทนไม่ไหว เลยต้องนัดไปเคลียร์กัน
เหมือนเขาคบกับผู้ชายคนนั้นตอนที่อยู่หน้าร้านเขาก็มาบอกหนูว่า
ลูกค้าคนนี้ เคยได้แล้วนะอย่ามายุ่งนะ แล้วก็แล้วพอพี่อีกคนนึงมานั่งกับหนูเขาก็บอกว่า
คนนี้ก็เพื่อนเขาเพื่อนเขาเหมือนกันเขาก็คุยเหมือนกันเขาชกเข้าที่หน้าหนูก่อนค่ะ
แต่ว่าทางพลอยยืนยันว่าขอแจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่อง
เพราะฉะนั้นก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน